ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ในการผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ขณะที่การเดินทางมาแข่งขันทวนาเมนต์นี้รอบแรกนัดแรกนั้นเราแพ้อินเดียยับเยิน สี่หนึ่ง นะครับ
แต่ก็สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ
อะไรคือปัจจัยความสำเร็จในครั้งนี้ติดตามจากรายงานครับ หลังสิ้นเสียงนกหวีดของผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่น นั่นคือสัญญาณว่าทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์อีกหนึ่งบทในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า หลังยันเสมอสหรัฐอาหรับ
มิเรตส์เจ้าภาพ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์ของกลุ่ม เอ ท่ามกลางศรัทธาของแฟนฟุตบอลที่กลับมาเปี่ยมล้นอีกครั้ง

ทีมชาติไทยจะต้องเผชิญกับปัญหามากมาย
ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนเดิมคือมิโลวานรายเยวัช
ที่ไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากตัวนักเตะ
ก่อนที่จะคุมทีมพ่ายอินเดียไปอย่างขาดลอย หนึ่ง ประตูต่อสี่
ทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตัดสินใจที่จะยุติบทบาทของเขาหลังจบเกมทันที
พร้อมแต่งตั้งให้โคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
ขึ้นมารับตำแหน่งรักษาการเฮดโค้ช
และมีโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วย
ซึ่งนับเป็นการตัดสินใจที่มีความเสี่ยงสูงมาก
ที่เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกเช่นนี้
แต่สิ่งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
เพราะหลังจากนั้นทีมชาติไทยกลับมารวมใจเป็นหนึ่ง
จนสามารถเอาชนะบาเรนหนึ่งประตูต่อศูนย์

ทำให้ศรัทธาของแฟนฟุตบอลกลับมาเปี่ยมล้นอีกครั้ง
สำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
แข่งขันในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

ลุ้นอันดับหนึ่งและสองในขณะนี้
ชนาธิปสรงกระสินธ์หรือเมสซี่เจก็เปิดเผยว่าถึงจุดนี้ไม่ว่าเจอใครก็พร้อมสู้อย่างเต็มที่และไม่เกรงกลัวศักดิ์
สีของชาติคู่แข่ง มันก็ยากหมดแหละรอบ สิบหก ทีม แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องมาดูก็คือดู
ดูสิ่งที่ข้อผิดพลาดของเราว่า
เรายังพลาดจุดไหนแล้วมาปรับแก้ไข
และสิ่งหนึ่งเราต้องใส่เข้าไปในในทุกนัดคือ
ความกระหายและความสามัคคีที่เราช่วยกัน
ผมว่าเราสามารถเอาชนะพวกเขาได้อยู่แล้วครับ

แต่ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของทีมชาติไทย
แยกทางกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
และหลังจากนั้นบรรยากาศดีและรอยยิ้มในทีมก็กลับมาอีกครั้ง
ต้องยอมรับว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยกลับมายืนในจุดนี้ได้
ส่วนหนึ่งคือการตัดสินใจที่ถูกต้องของทีมงานบริหาร
ที่เลือกจะเปลี่ยนแปลงแม้มีความเสี่ยง
และในที่สุดทีมไทยก็สร้างผลงานได้ตามเป้าหมาย
หลังจากนี้ไม่ว่าผลงานของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันสิบ
จะสิ้นสุดที่ใด แต่ณวันนี้ทีมชาติไทยได้แสดงผลงานอันยอดเยี่ยม
ประจักษ์ต่อแฟนฟุตบอลทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้ว
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน